วันเสาร์นี้นะครับนอกเหนือจากศึกสมเด็จวันแชมเปี้ยนชิพนะครับ
ที่เราถ่ายทอดทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
ก็ติดตามเชียร์กันด้วยกับทีมช้างศึกรุ่นไม่เกินยี่สิบสามปี
ก่อนจะมีโปรแกรมเตะนัดพิเศษนะครับเจอกับญี่ปุ่นในวันเสาร์นี้ด้วยนะครับ
ซึ่งโซรันยันโควิชหัวหน้าผู้ฝึกศรนะครับปล่อยนักเตะพักซ้อมหนึ่งวัน
หลังจากที่ซ้อมต่อเนื่องมาสิบวันก็บอกนะครับว่าตอนนี้ทุกคนพร้อมกับเกมเกม
แรกถ้าเจอกับญี่ปุ่นในวันเสาร์ก็ศึกษารูปแบบการเล่นของคู่แข่ง
ไว้แล้วญี่ปุ่นชุดนี้ก็ถือเป็นชุดผสมที่เป็นแกนหลักนะครับ
มีผู้เล่นอายุเฉลี่ย สิบเก้าถึงยี่สิบ ปี ก็มั่นใจนะครับว่านักเตะไทยสามารถเก็บ
จะชนะได้ขณะที่จักริดเวชพิรมครับที่เพิ่งเดินทางมาสมทบกับทีมก็ถือว่าร่างกายฟิตต่อเนื่องเพราะว่าจะ เก็บตัวมาแล้วก็ลงแข่งขันกับทาง เอฟ ซี โตเกียว ต้นสังกัดในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสครับ
ช่วงเที่ยงจะมีการประกาศรายชื่อครับ ยี่สิบสาม คนสุดท้ายแล้วก็ในช่วงบ่ายสองจะมีการประชุมทีมแล้วก็พูดถึงเกมการแข่งขันที่จะมีขึ้นนะครับในวันเสาร์
จะมีการแถลงข่าวกันในช่วงสี่โมงเย็นโปรแกรมนะครับ
ไทยไปเดิมสนามเจอกับญี่ปุ่นย้ำอีกครั้งหนึ่งเก้าธันวาคมเวลาสองทุ่ม
เพราะสองทีมนี้ก็จะอยู่ในกลุ่มของไทยในเกมชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่จีนด้วยครับ